ท่านผู้ชมครับเย็นเมื่อวานนี้นะครับมันมีเหตุการณ์ที่หลานเนี่ยมีเรื่องกับอานะครับเกี่ยวกับเรื่องของการปักเขตที่ดินสุดท้ายเมื่อวานขับกระบะไล่ชนอา

นะแล้วพอเขา นี่ ล้มคว่ำอยู่ตรงริมถนนเนี่ยก็ลงไปใช้มีดเนี่ยฟันซ้ำอีกนะฮะจนบาดเจ็บสาหัสนะครับ

เจ็บอยู่ริมถนนกุชินาราย ที่กาลสินนะฮะก็มีร่องรอยของการถูกฟันเนี่ยเข้าที่ศีรษะนะครับเป็นแผลชะกัน
มีจักรยานยนต์ของนายบุญชมเนี่ยล้มคว่ำอยู่ด้วยนะครับก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายบุญชมคนเจ็บขี่จักรยานยนต์จะไปเก็บเงินนะฮะ
เป็นเงินออมวันละบาทที่ชุมชนบัวขาว ระหว่างทางเนี่ยไปเจอกับนายเกษมพาลีนนท์
อายุห้าสิบเจ็ดปีอายุเยอะกว่านะค่ะแต่ว่าเกษมเนี่ยมีศักดิ์เป็นหลานนะฮะ
เพราะว่าบุญชมเนี่ยเขาเป็นน้องคนละแม่ของเกษมนะฮะเท่ากับว่าเกษมเนี่ยอายุห้า
บุญชมอายุห้าสิบสองแต่เกษมมีศักดิ์เป็นหลานเขา ตอนนั้นเกษมก็ ขับรถกระบะนะฮะ
ผ่านมาพอดีตัดสินใจขับรถพุ่งชนจักรยานยนต์ของนายบุญชมที่เป็นอา
จนรถเขาล้มนะฮะเขาก็กลิ้งอยู่ที่พื้นถนนแต่ว่านายเกษมก็ยังไม่หนำใจนะฮะ
ลงจากรถเนี่ยจอดรถแล้วก็คว้ามีดขอลงไปด้วยแล้วฟันเขาซ้ำ
จนเขาบาดเจ็บสาหัสก่อนที่ตัวเองจะขับรถหลบหนีไป
ภรรยาของคนเจ็บนะฮะคือนางดอกแก้วนะครับบอกถึงปมเหตุว่าทั้งสองคนคือบุญชมสามีของเธอกับเกษมหลานของเธอ
มีเรื่องทะเลาะกันเมื่อสามปีก่อนเกี่ยวกับเรื่องของการแบ่งที่ดินมรดกของพ่อสามี
คนก่อเหตุอ้างว่าสามีเธอเนี่ยไปลุกล้ำที่ดินบ่อยมีเรื่องกันถึงขั้นแบบขึ้นโรงพักมาแล้ว
ไกลเกลียนมาสองสามรอบเรื่องมันก็เงียบหายไปจนกระทั่งเมื่อวานเขามาเจอกันอีกก็มีเรื่องทีนี้หนักเลยนะฮะ
ไล่ฟันกันเลยไล่ชนกันเลย
มาผิดกันน้ำเขตน้ำแดน ผิดกันให้หยังมันบ่ไปเอาไปนำดอก อืม เพิ่นวางได้ว่าว่าเฮาล่ำเข้าไปบ่หรือว่าจังได บ่ได้คุยกันกับเขาเจ้าจักเทียมันเรื่องเขตเรื่องแดน วันนี้ตินะฮะติก็ไปที่พื้นที่นะครับไปตามความคืบหน้าเหตุการณ์นี้นะฮะ
ไปบ้านของเกษมคนก่อเหตุ ก็อยู่ใกล้ใกล้กับบ้านของบุญชมคนเจ็บนะฮะ
ได้เจอกับภรรยาของเกษมนะครับบอกว่าสามีเธอมีปัญหากับคนเจ็บมานานแล้ว
เกี่ยวกับเรื่องที่ดินมีที่ดินอยู่ติดกันนะฮะ
ทั้งคู่ก็เป็นไม้เบื่อไม้เมากันมาตลอดถึงขั้นชกต่อยกันมาแล้ว
ล่าสุดเมื่อเดือนก่อนก็เพิ่งไกลเกลี่ยที่โรงพักคิดว่าคงไม่มีอะไรแล้ว
สุดท้ายเกิดเรื่องขึ้นอีก ตั้งแต่เกิดเรื่องเมื่อวานนี้
เธอบอกเธอยังไม่ได้คุยกับสามีเหมือนกันไม่รู้หนีไปอยู่ที่ไหน
หลานสาวของคนเจ็บนะฮะหลานสาวของนายบุญชมเนี่ยบอกว่าไอ้ที่ดินปัญหาเนี่ย
คนเจ็บกับคนก่อเหตุทะเลาะกันมาหลายรอบ
คือก่อนหน้านี้รุนแรงถึงขั้นที่นายเกษมผู้ก่อเหตุเนี่ย
เคยเอามีดเนี่ยฟันนายบุญชมจนนิ้วเกือบขาดมาแล้ว
เมื่อช่วงปีที่แล้วนะฮะปีหกห้าก็ขึ้นโรงพักกันมาแล้ว
นายเกษมคนก่อเหตุก็ยอมจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้ห้าพันบาท
เมื่อวานมาก่อเหตุอีกนะฮะอยากให้ตำรวจเนี่ยจับกลุ่มตัวดำเนินคดีนะฮะ
เพราะกลัวว่านายเกษมจะย้อนมาก่อเหตุฆ่าคนในครอบครัวคนเจ็บ
และในบุญชมเป็นเสาหลักของครอบครัวด้วย กลายเป็นว่าตอนนี้ต้องไปนอนอยู่โรงพยาบาล
อาการของนายบุญชมตอนนี้หมอบอกว่าพ้นขีดอันตรายแล้ว
แต่ว่ายังมีอาการทางสมองยังไม่รับรู้อะไรนะฮะ
เนื่องจากถูกฟันเข้าศีรษะ แผลมันลึกถึงกระโหลกศีรษะ
หมอบอกว่าถ้าหายดีออกจากโรงพยาบาลได้เนี่ย
เธอก็ตรงนี้น่ะทนนีรัยคนนี้เป็นน้องสุดท้าย
ติดกันรั้วบ้านติดกัน
ต้องเตรียมเจตนาขาเลย
ถอยหลังมาเหยียบเดี๋ยวสิลงฟันได้จังได
ตัวแม่นบ่สิถอยมาเหยียบสิถอยมาฟันได้จังใด
ตอนนี้กำลังตามตัวอยู่นะฮะนายเกษมนะครับ
สพกุชินารายตอนนี้แจ้งข้อหาไว้แล้วนะครับ
ก็คือทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ